วันนี้สิบสี่มิถุนานะคะถ้าเกิดนับดูนี่เราครบหนึ่งเดือนเต็มแล้วนะ
หลังจากที่เราเลือกตั้งมา สิบสี่ พฤษภาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ยังไม่ได้มีการจัดตั้งรัฐบาลและทีนี้การจัดตั้งรัฐบาลช้าเนี่ย
มันจะกระทบอะไรไหมกับความเชื่อมั่นของนักลงทุน
แล้วจะกระทบกับภาพรวมของการลงทุนในประเทศยังไงบ้าง
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาขีดเส้นใต้เมืองไทยพร้อมกันกับอาจารย์สุภาพนะคะ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณดอมคุณขวัญครับ

ผมเคยขีดเส้นใต้บอกไปถึงกกต.เมื่อหลังเลือกตั้งผ่านไปใหม่ๆว่า
ถ้ากกต จะทำงานเชิงรุก เรื่องการตรวจสอบ ข้อร้องเรียนทั้งหลายทั้งปวง
เรื่องตั้งกรรมการสอบข้อร้องเรียนทั้งหลายทั้งปวง ทำงานให้เร็วขึ้น
เราก็จะได้รับรองสสเร็วขึ้น และเมื่อรับรองสสเร็วขึ้น
เราก็จะได้เปิดสภาเลือกประธานเลือกนายกตั้งรัฐบาลได้เร็วขึ้น
วันนี้วันที่สิบสี่มิถุนาครบรอบหนึ่งเดือน ของการเลือกตั้ง
ก็มีข่าวดีจากกกตครับ
สผ่านฉลุย ได้ครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ประกาศรับรองทันที
นี่ เมื่อประกาศรับรอง รัฐธรรมนูญกำหนดว่าภายในสิบห้าวัน
ก็จะเปิดประชุมสภาได้ พอเปิดประชุมสภานัดแรกได้
ก็เลือกประธานสภากัน พอได้ตัวประธานสภา
ท่านขั้นตอนต่อไปก็คือสภาจะโหวตเลือกนายกกัน
ถ้าดูไทม์ไลน์แล้วเนี่ย ก็น่าจะได้ตัวนายกเร็ว
ตั้งรัฐบาลได้เร็ว แต่ว่าสิ่งที่กำลังเป็นปัญหา ก็คือความไม่ปกติที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้
ความไม่ปกติที่เกิดขึ้นเวลานี้จะเป็นผลให้นายก เราจะได้นายกช้าเราจะตั้งรัฐบาลช้า
ช้าไปแค่ไหนคาดเดาไม่ถูก โดยเฉพาะการจะได้ตัวนายก
รัฐมนูลเนี่ย ไม่ได้กำหนดว่า เมื่อได้ประธานสภาแล้ว
จะต้องเลือกนายกให้ได้ภายในกี่วันไม่บอก
ไม่บอกอย่างนี้ก็ กำหนดไม่ได้เลยครับ
แล้วแต่จะยืดเยื้อแล้วแต่จะได้ตัวนายกเมื่อไหร่
ถ้าเป็นการเมืองยุคก่อน ก่อนจะมีรัฐมนูญฉบับหกสิบเนี่ย
ได้ตัวประธานสภาแล้วเดี๋ยวเดียวก็ได้ตัวนายก
เพราะ ทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยเขาตกลงกันตั้งแต่วันที่รู้ผลเลือกตั้งแล้ว
ได้ยินไหมครับแต่ก่อนเนี่ยเขาตั้งรัฐบาลกันหน้าจอโทรทัศน์
คุณสุธิชัยกับผมก็เคยทำรายการรายงานผลเลือกตั้ง
แล้วพอรู้ว่าพักไหนได้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม
เขาก็คุยกันหน้าจอนั่นแหละ พรรคได้อันดับหนึ่งจะจับกับพรรคไหนได้บ้าง ก็ว่ากันตรงนั้น รู้กัน พรรคอันดับสอง
เขาประกาศแสดงความยินดีกับพรรคที่ได้อันดับหนึ่ง แล้วเขาไม่ตั้ง
รัฐบาลแข่ง แม้จะมีเสียงห่างกันแค่สองเสียงเนี่ย
ปีสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ล่ะสามสิบหก สามสิบเจ็ดแถวแถวนั้นน่ะ
ที่พลเอกชวลิต พรรคความหวังใหม่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าประชาธิปัตย์ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ
คุณชวนพูดผ่าน จอโทรทัศน์แสดงความยินดีกับพลเอกชวลิต
นักข่าวถามว่าห่างกันสองเสียงเนี่ย จะตั้งรัฐบาลสู้ไหม
คุณชวนบอกว่าไม่ตั้งแข่ง ปล่อยให้พลเอกชวลิตตั้งรัฐบาล

สมัยก่อนกติกามันเป็นอย่างนี้สปิริตมันเป็นอย่างนี้ มันก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อน
แต่วันนี้ทั้งสปีริตและกติกาเปลี่ยนไป
กติกาที่เปลี่ยนไปก็คือรัฐมนูลปีหกศูนย์เนี่ย
ไปกำหนดให้สว เข้ามาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีกับเขาด้วย
ตรงนั้นน่ะเท่ากับกระติดกระดุมเม็ดแรกมันผิดมันเพี้ยนตั้งแต่เม็ดนั้นแล้ว
แล้วกำหนดว่าใครจะได้เป็นนายกต้องมีเสียงโหวตครึ่งหนึ่งของสองสภา
ครึ่งหนึ่งของสองสภาก็สามร้อยเจ็ดสิบห้าอย่างน้อยต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไป
ถึงจะผ่านการเป็นนายกได้
มันก็เลยกลายเป็นที่มาของความยุ่งยาก ของฝ่ายที่อยู่กันคนละซีกกับฐานอำนาจเก่า
เพราะสวที่มาจากฐานอำนาจเก่า เขาก็ตั้งด่านขัดขวาง เหมือนที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้
แล้วไหนจะมีกติกาขึ้นมาว่า ถ้าเลือกจากนายกจากคนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองต่างๆ
เลือกกันกี่รอบกี่รอบก็ได้เสียงไม่เกินครึ่งหนึ่ง ไม่เกินสามร้อย
รัฐมนูลยังเปิดช่องให้เข้าชื่อกัน ให้เป็นเสียงส่วนใหญ่
ให้สามารถเลือก นายก จากนอกบัญชี
เข้ามาได้อีกนี่
กติกาตรงนี้ มันจะเปิดช่องให้เกิดการยึกยักยืดเยื้อ
ต่ออีกไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้
จะเป็นกี่เดือนก็ไม่รู้

เรานี่เลือกตั้งพร้อมกับอิตาลีนะ
อิตาลีเนี่ยเขาตั้งได้นายกเขาตั้งรัฐบาลอะไรต่ออะไรของเขาเรียบร้อยไปแล้ว

ที่เรายังวุ่นอยู่กับการตั้งด่านสกัด วันนี้ก็มีด่านใหม่ขึ้นมาอีก
อ้าวท่านดูหัวข่าวนี้ ล่าชื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญ
สอยพิธา งัดมาตราแปดสิบสองให้ร้องหลังรับรองสสได้
อันนี้รายงานข่าวเข้ามา แล้วในรายงานนั้นบอกกกตก็สามารถร้องได้
นอกจากเข้าชื่อกันแล้ว จริงๆประเด็นที่อยากจะขีดเส้นใต้วันนี้คือ
ฝ่ายการเมือง ฝ่ายที่ตั้งด่าน รู้ไหมล่ะครับว่า
การมีรัฐบาลช้ามันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจยังไงแค่ไหน ได้ยินได้ฟังคนในภาคธุรกิจเขาบอกไหมล่ะครับ
ถ้าดูหัวข่าวในรอบสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีเสียงสะท้อนจากภาคเอกชนซ้ำๆเหมือนกันหมด
คือเขาบอกว่ายิ่งตั้งรัฐบาลช้ายิ่งมีปัญหาเรื่องความเชื่อมั่น
วันนี้ก็มีหัวข่าวนี้อีก เศรษฐา video conference
ไขข้อข้องใจแปดสิบกองทุนทั่วโลก เขาซักเรื่องการตั้งรัฐบาล
แล้วก็บอกว่าอาจจะมีการดีเล
คือเลื่อนออกไปอีกเหตุเพราะตัวแปรเยอะ
คุณเศรษฐาบอกว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาอยากให้มีรัฐบาลใหม่โดยเร็ว
เพื่อจะได้ตัดสินใจว่าจะมาลงทุนเมืองไทยหรือไม่มาลงทุนนี่
อาการมันหนักไปถึงตรงนั้น ดูรายละเอียดหน่อย
คุณเศรษฐาบอกว่านักลงทุนค่อนข้างกังวลมาก เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลล่าช้า
เรื่องการประท้วงถ้าหากผลออกมาไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง
ซึ่งนักลงทุนเป็นห่วงผมก็บอกว่าจริงๆแล้วประเทศไทย
เราอยากตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุด โดยให้พรรคก้าวไกลในฐานะแกนนำ
รีบออกนโยบายมาร่วมกับพรรคเพื่อไทยโดยเร็ว
เราไม่อยากให้มีช่วงศูนยากาศเกิดขึ้น
เราอยากให้ได้เริ่มการบริหารจัดการประเทศโดยเร็ว
แล้วคุณเศรษฐาก็บอกเพิ่มเติมว่า
จากการสอบถาม นักลงทุน เขากังวลเรื่องการเมืองเป็นหลัก
เพราะเป็นเรื่องเป็นเรื่องเดียวที่ฉุดรั้งประเทศได้
เป็นเรื่องเดียวที่ฉุดลั้งประเทศไว้และถามว่าจะล่าช้าถึงเมื่อไหร่
มันจะถึงสิ้นปีไหมนี่เขาถามมา
ผมบอกว่าทุกวันนี้มีเรื่องเปลี่ยนแปลง
ถ้าถามผมเมื่อสามสี่วันก่อน อาจจะเร็วกว่านี้
อันนี้ สิ่งที่คุณเศรษฐาสะท้อน
ตรงกับเสียงสะท้อนจาก
ประธานสภาอุตสาหกรรมคุณเกรียงไกรเทียนนุกูล
ตรงกับเสียงสะท้อนจากสภาหอการค้าไทย
คุณสนั่นอังอุบลกุล
คุณแสงชัยธีรกุลวานิช
ฉะนั้นผมคิดว่าภาคการเมือง
ควรจะฟังเสียงภาคธุรกิจให้มาก
ถ้าเอาชนะค้าคานกันก็ให้คำนึงถึงเรื่องนี้ไว้ด้วย
ถ้าจะตั้งด่านสกัดกันก็ให้นึกถึงเรื่องนี้ให้ด้วย
ให้นึกเสียว่าการชิงอำนาจกันทางการเมืองเนี่ย
ชิงมาได้แล้วจะมีประโยชน์อะไร
ถ้าพบว่า เศรษฐกิจมันถดถอยและมีปัญหา
จากการยืดเยื้อเรื้อรัง ในเรื่องของการตั้งรัฐบาล
ผมคิดว่า คนการเมือง ควรจะฟังคนภาคธุรกิจเขามั่ง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณดอมครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งคุณดอมครับ
คุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ

อย่างที่อาจารย์บอกเลยฮะนอกจากภาคธุรกิจแล้ว
การเงินการลงทุนอันนี้สำคัญมาก
เพราะว่ายิ่งมีความไม่แน่นอน
หลังจากเลือกตั้งมาเดือนนึงแล้ว

นอกจากหุ้นตกแล้วปริมาณการซื้อขายที่มันเหือดแห้งเหลือเกินคุณผู้ชม
แล้วมันเห็นว่าเงินลงทุนจากต่างชาตินะทยอยขายออกเรื่อยเลยนะฮะ
ก็ต้องมีรัฐบาลให้เร็วที่สุดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชา ชาวต่างชาตินะคะ ครับ ค่ะ